ที่ปกคลุมไปพื้นที่ของทั่วทั้งเมืองทีเดียวนะครับ
เช้าวันนี้พบว่ายังคงมีเรื่องของค่าฝุ่นละอองขนาดเล็กนั้นเกินค่ามาตรฐานอยู่
อยู่ที่ระดับนั้นที่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพนะครับ
ติดตามสถานการณ์ล่าสุดกันกับผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
คุณปียชาติคงถิ่นบรรยายงานสดมาจากจังหวัดเชียงใหม่ครับ

บริเวณจุดชมวิวดอยสุเทพจังหวัดเชียงใหม่เช้านี้นะครับ

จะเห็นว่ามีหมอกควันนะครับปกคลุมตัวเมืองเชียงใหม่ค่อนข้างที่จะหนาแน่นทีเดียวนะครับ
ซึ่งนี่ก็เป็นอีกหนึ่งปัญหานะครับที่ชาวเชียงใหม่กำลังเผชิญอยู่
พุ่งสูงหลายคนครับก็กังวลว่าจะได้รับ

เพราะว่าเขาต้องเผชิญกับปัญหาฝุ่นนี้มาอย่างน้อย สองถึงสาม วันแล้วครับ
ประชาชนในพื้นที่ตัวเมืองเชียงใหม่

เพื่อป้องกันผลกระทบจากปัญหาหมอกควันไฟป่า
ที่ปกคลุมตัวเมืองมา สองถึงสาม วันแล้ว
โดยเฉพาะบริเวณตำบลช้างเผือกตำบลศรีภูมิ
และตำบลสุเทพอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ครับ

พบว่าฝุ่นละอองขนาดเล็กนั้นเกินค่ามาตรฐานค่อนข้างสูงมาตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับ
ก็อยู่ในระดับที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ
หลายคนที่ใช้ชีวิตกลางแจ้งนั้นก็กังวลนะครับว่า
ปัญหานี้อาจจะทำให้พวกเขานั้นเจ็บป่วยได้ครับ
ก็ตอนแรกก็นึกว่าแบบหมอกมันอากาศเย็นนะครับแล้วพอแบบ
ตอนเริ่มมันร้อนมันก็ยังไม่หาย
เลยรู้ว่าเป็นฝุ่นครับแล้วก็เลยมาใส่
จริงหนูใช้ประมาณสองวัน
แต่ว่าแหล่งข่าวตอนแรกเขาบอกว่าแบบใช้จนกว่าจะดำแล้วค่อยเปลี่ยนกัน
ก็ได้แต่ว่า มันก็มีอีกแรงข่าวหนึ่งเขาบอกว่าแบบ เออใช้วันควรใช้วันเดียวแค่วันเดียวแล้วก็เปลี่ยนค่ะ
ปัญหาหมอกควันที่เกิดขึ้นนะครับทำให้ประชาชนนั้นต่างตื่นตัวนะครับติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด
บางคนก็โหลดแอปพลิเคชันมาดูค่าละอองฝุ่นนะครับตลอดทั้งวันเพราะว่าเขาต้องอาศัยอยู่กลางแจ้งแล้วก็จะได้วางแผนการใช้ชีวิตนะครับ
แล้วก็ยังเรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนั้นเข้ามาควบคุมดูแลต้นเหตุที่ทำให้เกิดปัญหาหมอกควันรวมถึงแนวทางการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า
หลายคนบอกว่าไม่มีเงินที่จะซื้อหน้ากากอนามัยที่สามารถป้องกันฝุ่นละอองได้นะครับ แล้วก็อยากให้เข้ามาอาจจะเป็นการแจกให้กับประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบครับ

ลงมาแก้ปัญหาให้ประชาชนแล้วก็ทำการลนลงอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
บางคนอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญคือบางคนเขาก็ไม่มีปัจจัยที่จะไปซื้อพวกหน้ากากอะไรอย่างนี้ที่แบบถูกต้องมาใช้
ส่วนสถานการณ์เช้านี้นะครับคุณภาพอากาศในพื้นที่ภาคเหนือมลพิษทางอากาศฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า ไมครอนนะครับ
ยังคง พุ่งสูงนะครับอยู่ระหว่าง สามสิบหกถึงเจ็ดสิบสี่ ไมครอน ต่อลูกบาศก์เมตรนะครับ
ซึ่งก็เกินค่ามาตรฐานอยู่ที่บริเวณตำบลช้างเผือกอำเภอเมืองเชียงใหม่
ตำบลศรีภูมิอำเภอเมืองเชียงใหม่ตำบลสุเทพอำเภอเมืองเชียงใหม่
ตำบลแม่ปะอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก ตำบลพระบาทอำเภอเมืองลำปาง
ตำบลแม่เมาะอำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปาง
ตำบลบ้านกลางอำเภอลำพูนจังหวัด เชียงรายครับ
แล้วก็ตำบลเวียงพานอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย
และที่ ตำบลนาจักรอำเภอเมืองจังหวัดแพร่นะครับ
ก็ยังคงต้องเผชิญกับปัญหาหมอกควันแล้วก็ฝุ่นละอองขนาดเล็กอยู่นะครับ
ซึ่งประชาชนเองนะครับก็ตั้งข้อสังเกตว่า
ปัญหาที่เกิดขึ้นในตัวเมืองเชียงใหม่นี่อาจจะมาจากการชิงเผา
ลักลอบเผาป่าในพื้นที่ของอำเภอจอมทองนะครับ
ทำให้ ปัญหาของหมอกควันนั้นก็ลอยมาปกคลุมในพื้นที่ ตัวเมืองเชียงใหม่นะครับ
อย่างที่เห็นตอนนี้นะครับสถานการณ์ก็ยังคง หนักหน่วงอยู่ทีเดียวนะครับ
แม้ว่าจะสายแล้วซึ่งประชาชนเองก็ยังคงต้องเฝ้าระวังต่อไปนะครับ
เพราะว่ากรมควบคุมมลพิษเองก็มีการให้ข้อมูลว่า
วันนี้เองนะครับก็จะยังคงมีค่าฝุ่นละอองขนาดเล็กนั้นเกินค่ามาตรฐานอยู่นะครับ

เมื่อวานนี้ที่ลำปางก็มีการนำเฮลิคอปเตอร์ขึ้นไปโปรยน้ำดับไฟป่านะครับ
ซึ่งก็สามารถช่วยได้เป็นบางส่วนนะครับ

ปิยชาติคงถิ่นทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากจังหวัดเชียงใหม่ครับ

จริงพอมองไปขนาดนั่งอยู่ในสตูดิโอยังรู้สึกอยากจะกลั้นหายใจ